เอาล่ะมาดูประเด็นแรกกันก่อนเลยนะคะ
เรื่องของลาลาเบลซึ่งหลายคนติดตามกันมาหลายวันแล้ว
มันเป็นคดีที่หลายคนดูแล้วก็สลดใจนะคะ

โดยยังไม่พบความเชื่อมโยงในการเสียชีวิตของลัลลาเบล
เพราะว่ายังต้องรอผลการตรวจนิติเวชนะคะ

แล้วหลังจากนั้นล่ะค่ะจะมีความคืบหน้า
ในการหาตัวผู้ก่อเหตุมาลงโทษต่อไปนะคะ
นรพันธ์พิทักษ์ขออภัยค่ะนรพันธ์พิพัฒน์นะคะ

พลตำรวจตรีสำริทตรงเตา

มีการประชุมติดตามความคืบหน้ากับชุดสืบสวนสนบุคโล
บอกว่าตอนนี้ตำรวจก็สอบปากคำพยาน
และคนใกล้ชิดไปแล้วยี่สิบปากค่ะ
ส่วนคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้สิบคน
หลายคนให้การเป็นประโยชน์ต่อการไขปมปริศนาในคดีนี้ด้วย
สำหรับการแจ้งความเอาผิดกับนายรัฐเดช

ตอนนี้จะยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับใครค่ะ
เพราะว่าความผิดที่เกิดขึ้นมันมีหลายกรรม
ตอนนี้ต้องมุ่งเป้าไปที่สาเหตุการตาย
ว่าเกิดจากหัวใจวายยาเสพติดหรือดื่มสุราเกินขนาด
ซึ่งคณะทำงานยังต้องรอผลนิติวิทยาศาสตร์มายืนยันอีกครั้งนะคะ
ส่วนการตัดชิ้นเนื้อตรวจพิสูจน์รายละเอียดเชิงลึก
ต้องรออีกประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน
พร้อมยืนยันว่าสัปดาห์หน้าจะได้ผลการตรวจเลือดในตัวผู้ตายกับน้ำอุ่นมาแล้ว
รวมทั้งผลตรวจอวัยวะร่างกายภายนอกจากนิติเวช
ซึ่งเชื่อว่าถ้าหากตำรวจทราบผลสองส่วนนี้ล่ะค่ะ
คดีก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ฟังเสียงของผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดค่ะ
ตายที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงจะเป็นการพิสูจน์ตรงนั้น
ยังไม่กล้าฟันธงนะครับขอรอผลการตรวจที่เรากำลังรอ
ก็คือผลนิติเวชอย่างไรเนี่ยนะฮะมันมันปฏิเสธได้โดยยากเลยล่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่มีมานะคะเกี่ยวกับบุคคลที่ก่อเหตุว่า
จะมีการร่วมกันมากกว่าหนึ่งคนหรือไม่
รวมถึงกรณีในโลกโซเชียลที่มีการจับผิด
นี่แหละค่ะเรื่องรูปนาฬิกาของบุคคลหนึ่งที่โผล่เข้ามาในคลิปเนี่ย
นั้น ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้มีข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกสาวไปถึงจุดนั้นนะคะ
อีกทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องในการเสียชีวิตของพริตตี้สาวเนี่ยตำรวจก็พุ่งเป้าไว้ที่หนึ่งคน
อย่างที่เห็นนาฬิกาสีทองด้านซ้ายมือกับนาฬิกาในภาพน้ำอุ่นใส่เนี่ยเป็นสีดำนะคะ
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าคนนี้ต้องเป็นคนละคนกันแน่นอน

นอกจากนี้มีการตั้งข้อสังเกตจากโลกโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับนาฬิกาด้วย
แต่เป็นนาฬิกาของลาลาเบลผู้เสียชีวิต
เขาบอกว่าลาลาเบลสวมนาฬิกาสมาร์ทวอชตลอดเวลา
ซื้อมาเมื่อเดือนมิถุนายนแล้วก็สวมตลอดเวลา
เขาก็เลยโลกโซเชียลอยากจะให้ไปตรวจสอบ
เพราะว่ามันตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจตลอด
ใช่เขาก็บอกว่าตรวจสอบได้นะว่าหัวใจของลาลาเบล
เต้นเมื่อเวลากี่โมงและเป็นช่วงเวลาที่อยู่กับนายน้ำอุ่นหรือไม่
อันนี้เป็นข้อสังเกตล่าสุดนะคะจากโลกโซเชียลมีเดียนะคะ